วงการลูกทุ่งค่ะแต่ว่าเป็นลูกทุ่งหน้าเข้มนะคะ
น้องเจมส์อาทิตย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าคนนี้เขาทำตามความฝันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ชื่อเพลงว่านึกว่าแม่นตายไปแล้ว
แหมตัดเพาะเก่ง
เพลงนี้ค่ะหนุ่มเจมส์นั้นได้มีส่วนร่วมเกือบทุกขั้นตอนเลย
เพราะว่าเจ้าตัวนะคะตั้งใจทำในสิ่งที่รักค่ะ

เป็นผลงานที่เจ้าตัวนั้นรู้สึกภาพภูมิใจอย่างมากเลย
เจ้าตัวนะคะเลยขอฝากผลงานเพลงนี้กับแฟนคลับผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วย
ว่าช่วยสนับสนุนนะคะเพราะตั้งใจทำเพื่อแฟนอย่างมากเลย
จากผลงานแล้วค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะ
เรื่องนี้ต้องขอถามหนุ่มเจมส์สักหน่อยนิดนึง
นั่นก็คือเรื่องของหน้าตาค่ะคุณผู้ชม
ดูนิดนึงซูมนิดนึงโฟกัสนิดนึง
หลายต่อหลายคนค่ะเข้าใจผิด
ทักบอกว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยเหมือนใครรู้ไหม
เหมือนบิ๊กเอ็มวิกหมอชิดไง
คนนี้ก็มีความคล้ายกันอยู่นะคุณผู้ชม
เออก็หล่อเหมือนกันนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจ
บอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยที่หน้าตาคล้ายกับบิ๊กเอ็
แต่ว่าก็รู้สึกเกรงใจเหมือนกันนะ
เกรงใจพี่เขาอะไรอย่างนี้ไปฟังเสียงค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับที่เห็นหน้าผมแล้วก็รู้สึกนึกถึงพระเอกทางช่องเจ็ด
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าถึงขนาดพระเอกทางช่องเจ็ดนี่

จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานเพลงเจมส์

อยากส่งเพลงนี้ให้คุณเวลาดิฉันส่งไลน์หาคุณแล้วคุณไม่ตอบ
เชอรี่ทำไมเธอต้องเอาเรื่องจริงมาแซวกันด้วยวะ